เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

เอามาโพสต์ไว้บอกว่าคุณครูยุคใหม่
ตรวจการบ้านเด็กแล้วก็โยนลงพื้นแบบนี้
นักเรียนต้องมาหาเองว่าของใคร

ครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก

คือในคลิปเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกชัดเจนว่าครูเนี่ย
คือโมโหหรือเปล่าหรือใช้อารมณ์แบบไหนนะคะ

ทำให้หนังสือเรียนหรือว่าสมุดเนี่ย

จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องรักษา
ทำแบบนี้สมุดของเด็กขาด

ไม่รู้ว่าโตไปเด็กจะทำเป็นเยี่ยงอย่างด้วยหรือเปล่านะ